มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชออกมายืนยันว่า
ไม่เคยสั่งการให้กรกตไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวของ
ทักษิณชินวัฒน์กับพักเพื่อไทยนะครับ
กปศที่ตอนนี้มาทำงานการเมือง
กับพักรวมพลังประชาชาติไทย

ติดตามความเคลื่อนไหวนี้จากรายงานครับ
พักรวมพลังประชาชนชาติไทย

หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล
โดยนายสุเทพเทือกสุบัน
จะร่วมกระบวนกับนายสุริยสัยกตาศีลา

เปิดปฏิบัติการเดินคารวะแผ่นดินทั่วประเทศ

จะร่วมขบวนกับนายสุริยสัยกตาศิลา
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล
เดินสายพบประชาชนจุดแรกในวันพรุ่งนี้
ย่านวรจักรและพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อหาสมาชิกพักพร้อมกับยืนยันว่า
จะไม่สร้างความวุ่นวายหรือกีดขวางการจราจร
ตามที่ได้ขออนุญาตจากกกตไว้แล้ว
ด้านผลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยัน
ไม่เคยสั่งการให้กรกตตรวจสอบความเคลื่อนไหว
ของนายทักษิณชินวัตรและไม่เกี่ยวข้อง
กับคำพูดของตัวเองก่อนหน้านี้
เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีที่ระบุว่า
กกตชุดนี้สั่งให้ซ้ายหันขวาหันไม่ได้
สถานการณ์การเมืองวันนี้เหรอกกตผมไม่เคยไปสั่งการอะไรสักคันนะนะเพราะว่าเป็นการคัดสรรขึ้นมานะครับเป็นกกตอันนี้ก็เป็นองค์กรอิสระและมีหน้าที่ของตนมีกฎหมายของตัวเองนะครับใครก็สั่งไม่ได้แต่สิ่งที่สุดก็คือว่า ใครทำความผิดก็ต้องรับผิดชอบนะ ด้านร้อยโทสุนิสาธิวากรดำรงสมาชิกพรรคเพื่อไทย
เปิดตัวแคมเปญพลิกลายพางปฏิรูปกองทัพ วัตถุประสงค์
เพื่อต้องการเปิดพื้นที่รับฟังความเห็นของประชาชน
มุมมองที่มีต่อกองทัพไทยในปัจจุบัน
โดยระบุว่าแนวคิดนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายพรรคเพื่อไทย
ที่ต้องการจะปฏิรูปประเทศ
ด้านศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน
มหาวิทยาลัยขอนแก่นหรืออีสานโพ
เผยแพร่ผลสำรวจเฉพาะผู้ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย

ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ในหัวข้อใครเหมาะสมเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทย

โดยผลสำรวจร้อยละ หกสิบแปดจุดสี่ เห็นว่า
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เหมาะสม

และร้อยละ ห้าสิบสองจุดเจ็ด สนับสนุนนายสมชายวงศ์สวัสดิ์
ปิดท้ายที่ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี
ที่ออกอากาศทางช่องสัญญาณดาวเทียม
เดินทางเข้าพบตำรวจสภบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
หลังพบว่าพักเสรีรวมไทย
มีการนำคลิปภาพรายการของช่อง
ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวท

มาเปิดฉายภายในงานประชุมใหญ่ของพัก

ซึ่งอาจจะทำให้มีคนเข้าใจผิดคิดว่า
สถานีมีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน